วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการตามความคืบหน้าคดีคนร้ายที่
ยิงน้องสปายและน้องฟอสเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์นะครับ
ผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือเสียอ้วนเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตที่เป็นผู้บงการ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าติดตามตัวอยู่นะครับ
ความคืบหน้าคดีวันนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวในบอล
ที่เป็นคนขับรถพาเสียอ้วนไปก่อเหตุแล้วก็หลบหนีได้แล้วนะครับ
หลังจากที่หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านแม่ที่จังหวัดสะแก้ว
ในบอลพาตำรวจไปชี้จุดที่ทิ้งปืนที่ใช้ก่อเหตุ
สามารถยึดปืนของกลางได้ถึงสี่กระบอกกระสุนอีกกว่าหนึ่งร้อยนัดด้วยกัน
มีการสารภาพด้วยว่าใช้รถในการก่อคดีนี้ถึงสี่คัน
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายกิติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอลลูกน้องคนสนิทของเสี่ยอ้วนนายปัญญายิ่งดัง
ผู้ต้องหาบงการฆ่าสองศพ ฟอสและสปาย ที่เขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรี ถูกรวบตัวได้แล้ว
หลังหลบหนีกบดานที่บ้านพักของมารดาในอำเภอเขาชะกันจังหวัดสระแก้ว
นายบอลปฏิเสธไม่ได้เป็นผู้ลั่นไกสังหารทั้งสองคน
หลังลงมือได้เปลี่ยนเป็นรถกระบะ พาเสี่ยอ้วนหลบหนีไปชายแดนด้านจังหวัดสระแก้ว
ก่อนแยกย้ายกันเสียอ้วนได้มอบค่าจ้างไว้หนึ่งแสนบาท
กระทั่งเจ้าหน้าที่ไปพบรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุจำนวน สี่ กระบอก พร้อมกระสุนปืน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัด
ได้ทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทางไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
พบแผ่นป้ายแดงถูกทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะข้างทาง ในเขตสภ.ภูตาหลวงจังหวัดชลบุรี

ประเด็นการสังหารตำรวจเชื่อว่านอกจากเรื่องชู้สาวที่เสียอ้วนจะชอบพอกับผู้ตายแล้ว
ยังมีเรื่องของการกู้ยืมเงิน เรื่องซื้อบ้านและรถยนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คนตายมามาเที่ยวที่จุดนี้ก็มาจากเรื่องเรื่องความรักความหวนที่ตอนชอบกันก็ให้ครับพอ ตีออกห่างก็จะทวงคืนครับ ตำรวจชุดสืบสวนเชื่อทีมสังหารของเสี่ยอ้วนมีไม่ต่ำกว่าสามคน

ก๋งอีกคันที่ทำหน้าที่ขับรถคุ้มกัน
ผู้ต้องหารายล่าสุดที่ได้ติดต่อเข้ามอบตัวแล้วที่ภูเก็ต
ขณะที่การแกะรอยติดตามเสียอ้วน
แม้จะมีกระแสข่าวหลบหนีออกประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ตำรวจเชื่อว่าจะได้ตัวเร็วนี้
และจะเป็นผู้คลี่คลายปมสังหารที่แท้จริง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน